รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ถ้ามันยุ่งยากถ้ามันไม่ได้ดั่งใจมาทำเองมา

คืนพูดต่อไปกูไล่ออกนะเว้ย

ไม่ต้องพูดเร็วๆ
ที่จะมาช่วยกันจัดมานั่งแพร่มอยู่ได้

ยืนดูมุมอยู่มันสวยหรือไม่สวย

ชัวร์ไม่ชัวร์อย่า มัว รอชักช้า เดินเข้าไป กำลังแห้งเอ๊ะ

ให้เจ๊จงอายุมั่นขวัญยืนอยู่พวกเราไปนานๆนะเจ๊นะ
เอ่ออันนี้หมายถึงเป๊กหรือว่าหมายถึงนครนะคะ
หมายถึงเจ๊ปากดีเดี๋ยวตีด้วยกระเช้าเลย
เป๊กอยู่ได้นานอยู่แล้วล่ะค่ะ

สามสองหนึ่ง ดูสินครมันมีน้ำใจ

มีน้ำใจไม่เหมือนคนบางคน
ไม่เหมือนคนบางคน

ไม่เหมือนคนบางคนที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วเอาหน้าไง

เนี่ยพวกริษยาอย่าคิดนะพี่บอล

ใช่อายุมากแล้วก็รู้มากด้วย
พวกฉันเนี่ยจัดกันอยู่สองคน

เนี่ยสาลี่ฉันก็เป็นคนวางเองเนี่ย

น้อยหนาฉันจัดให้อะโถ
แหม เป๊ะทุกลูกเลยเนาะ

เจ๊ก็น่ารู้ผมเป็นคนเอามาให้ใครเป็นคนจัด
ก็ดูก็รู้เห็นไหมพูดยังมั่วซั่วเลย
ว่าแต่นครไปเอาผลไม้พวกนี้มาจากไหนอะคะ
ซื้อมาจากไหน

เอ้าก็เราเป็นคนจัดนี่ก็บอกไปสิ
เออ ทำไมต้องไปถามพี่บอลด้วย เออ ซื้อจากไหนวะ

ของที่ร้านเรากินได้ที่ไหนมีแต่ยาฆ่าแมลง
ข้างนอกมันไม่มีขายเลยมาข้างในนี่ไงเจ๊
ถ้าคิดจะจัดกระเช้าเนี่ยซื้อจากข้างนอกสิ

สรุปเราเป็นคนจัดหรือไม่ได้เป็นคนจัด

พี่บอลพี่บอลเป็นคนจัดเหรอ
ไม่จัดหรอกนครจัดนครทำ

แล้วนี่ผลไม้ถ้าเกิดเอามาจากบนเชลฟ์นี่ไม่ได้นะ
ผลไม้ร้านเรากินไม่ได้ตายอย่างเดียว

นี่มีแต่สารพิษเต็มไปหมดเลย

ไปซื้อผลไม้ดีได้ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
อ้าวแล้ว ตกลงปีใหม่แบบนี้เออ
เราจะหากระเช้าแบบไหนที่ราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่ากระเช้าปีใหม่จากดอยคำสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา

ยานัดหมอมี ยานัดหมอมี

ยานัดหมอชิด ยานันดิชิ

เก่งมาก เออ เฮ้ย ไม่ได้

ไม่ได้ถ้าตัวนี้มาแล้วจียอนตายเอาเลย

อะไรอะ

เฮ้ย โอ้

ป่าเจ๊ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีเออ

เฮ้ย นี่แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะ ที่มันเข้าห้องหนูอะนะ

แล้วห้องนี้ใครเป็นคนซื้อเช่าให้หนูอยู่
โอ้โหเอาอีกแล้ว

กับห้องประตูกรไอ้ลูกบิดพวกหนูเนี่ย
อันนี้ถูกกว่า พี่อย่าไปเอออันนี้ถูกสุดแล้ว อันนี้ถูกกว่า
อย่างเนี่ยอันไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือลูกบิดประตูครับผม เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ และต้องใช้ของดีๆ ค่ะ
ราคาไม่แพง นี่ถูกมากฮะ สำคัญนะ อืม
อันนี้กรที่มีขายทั่วไปและที่สำคัญราคาถูกที่สุด
อันนี้ เป็น กุญแจเหล็กครับผม
อ่าอันนี้ถูกมากเลยบอก อันนี้มันถูกกว่าผมบอกคุณหลายอันนี้ถูกที่สุด ผมถูกกว่า นี่
ไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้ว อันนี้ถูกกว่าครับ
อันนี้ถูกสุดคุณคะคุณคะอย่ามัวเถียงกันค่ะ ของผมถูกกว่า
เชิญเข้าไปด้านในเลยค่ะครับผม

นี่คือคำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อุปกรณ์ล็อกประตูทั้งสามแบบนี้ค่ะคุณอ้วนคุณมะม่วง
คุณคิดว่าอะไรถูกที่สุดคะ
ลูกบิดประตูเนี่ยดูแล้วเนี่ยดูเหมือนแพงนะครับ
แต่พอดูใกล้ๆมันก็ไม่ใช่ลูกบิดที่หรูหราอะไร
ก็ธรรมดาเลย standard เลย ธรรมดาเลย

อันไหนคิดว่าอันไหนถูกที่สุดครับ
พี่ดาอันนี้ถูกที่สุดค่ะ

อันนี้ปกติไม่ใช่

เออปกติมันก็แพงเหมือนกันนะ
ดูจากทรงมันน่าจะราคาหลายตังค์อยู่นะฮะ

แต่ยังไงก็ เชื่อแฟนแล้วกันครับ

อันนี้ค่ะ
คุณมะม่วงเลือกแล้วนะคะว่ากรอนถูกที่สุด
งั้นเป๊กจะเฉลยที่กุญแจเหล็กที่คุณมะม่วงไม่ได้เลือก
อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
และเป๊กจะเฉลยที่กรอนท้องปิงที่คุณมะม่วงเลือก

คุณคะของที่ถูกที่สุดคือนี่

ค่ะ

ถ้าเอาขอคำถามเลยค่ะมา

คุณอ้วนนี่คือข้อพิเศษของคุณ

อ๋อเขาชอบอะ เอาหมูไปยืนข้างหมี อะไรนะคะ

ก หมูกังหงี
เอาหมูไปยืนข้างหมีเราขี้แกล้ง แล้วทำไม

ประโยคต่อไปเลย ของผม
กันแต่ว่าเป็นเขียวหวานไก่นะ

จะให้คุณห้าพันแต่ถ้าคุณตอบผิดคุณจะโดน
ลงโทษ ด้วยการกักตัวภรรยาคุณไว้กับพวกผมสามวันสามคืน ผิดถ้าตอบผิดคุณต้องไปอยู่กับสามคนสามวัน ทำอะไร อ๋อทำอะไร ทำอะไร ไปอยู่ทำอะไร ทำอะไรบ้าง
สามวันเนี้ย เออ ไม่รู้อยู่ในห้องเล็ก ใช่ใช่ ข้าง ชีไอแน่ อ๋อ ไม่เอาๆผมไม่เอา

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ อยู่ด้วยกันก่อน ครับผม อันนี้เคยซื้อ อันนี้
ไม่เคยซื้อแต่เคยเห็น เวฟมาแล้วด้วย
ร้อนเลยอะ คุณมะม่วงทาน จริงดิ
ได้ ถ้าคุณชอบใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ที่
เกาหลีไม่มีนี้แต่เพิ่งเพิ่ง

น้ำหยดลงหิน น้ำหยดลงหิน
น้ำหยดลงหิน น้ำหยดลง

จะโดนลงโทษในการโดนหอมแก้ม

ถ้าเกิดว่าตอบ ถูกเนี่ย ออกเป็กกี้
หอมเป๊กกี้หอมป้าคนนี้
แต่คุณไม่ต้องกลัวเสียเปรียบเพราะเขามาหอมเป๊กกี้
ผมก็จะเป็นคนหอมคุณ
นี่แหละเสียเปรียบที่สุดไอ้เบิร์ด โอเค

เอางี้ละกันเป๊กอะสวยด้วยใจดีด้วย

เป๊กยกผลประโยชน์ให้อันนี้ไม่ถูกหรอก

อันเนี้ยเป็นแกงเขียวหวาน

อืม อืม ไก่ อันนี้สับปะรด มาจากอเมริกา ค่ะ

เอาล่ะคุณอ้วนคุณมะม่วงต้องเลือกค่ะ
ระหว่างพายสับปะรดและพายไก่อะไรถูกสุด
ตัวผมคิดว่าพายสับปะรดกับพายข้าวโพดเนี่ยมันราคาเท่ากัน
งั้นเป๊กจะเปิดพายข้าวโพดให้คุณดูก่อนอันหนึ่งเพราะว่าเป๊กบอกแล้วว่าอันนี้ไม่ถูก

เพื่อให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นเราจะเปิดให้ดูอีกสอง
เปิดเปิดฟังนะเปิดฟังนะ
ถ้าปล่อยสองอันน่ะให้ตังค์เขา
มึงไม่ต้องพูดอยู่เฉย
ตรงเนี้ยมันขายดีอยู่แล้ว อันเนี้ยน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกเพราะว่าใช่ใช่
อันเนี้ยมันน่าจะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่อาจจะแบบต้องการให้คนเข้าไปลองกินก่อน
ต้องเลือกแล้วค่ะระหว่างพายสับปะรดและพายเขียวหวานไก่

อันนี้ค่ะ เอาละ วิชาไหมวิชา วิชาไม่ต้อง

งั้นเป๊กจะเฉลยที่พายเขียวหวานไก่ที่คุณเลือกค่ะ

โอ้โหแล้วจะบอกผิดอะนะเบิร์ดดูดิเขาเลยไม่ได้หอมแก้มเราเลยอะ
แต่ไม่เป็นไรทางรายการเราพูดคำไหนคำนั้น

ในเมื่ออ้วนรังสิตไม่ได้หอมคุณเป๊ก

เอง เบิร์ดมันจะไม่ดีนะ
เป๊กไม่ค่อยอยากให้ใครโดนแก้มรูขุมขนไปกว้าง
ดีกว่า เดี๋ยวนะอย่างนี้บอกรูขุมขนกว้าง เออ

ผมอยากเห็นเจ๊ ช่วงทีเผลอ อร่อยอร่อย

จ้ะ ให้เขาหอมแบบว่าให้ร้านเราดูแบบว่าสีชมพูหน่อยได้ไหม

เอาแบบซีรีส์เกาหลีเลยอะคุณอ้วน
Kiss เย้ เออ โอเคโอเค ดนตรี ดนตรีดนตรีนะ ซีรีส์เกาหลีซีรีส์เกาหลี เดียวเดียวเดียวเดียวเดียวเดียวเดียวเดียว
โอเค อืม วันนี้ขอบคุณ

สนุกในรายการนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกบรรยาการนะคะ
สวัสดีครับ